คุณผู้ชมอย่างพี่อุ้มลักษณะเนี่ยผู้หญิงเก่งสุดสตรองคนนี้นะ
มาเปิดใจครั้งแรกเลยคุณผู้ชมที่แบบว่าลึกสุดใจเลยนะ
ในฐานะภรรยาที่หัวใจสลายคุณผู้ชม
แล้วก็ในฐานะแม่ของลูกหลังจากชีวิตครอบครัว

ตอนที่พี่อุ้มเล่าถึงความเจ็บปวดระหว่างขั้นตอน
ที่ได้รู้ว่าครอบครัวเราไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์ ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้ว เอา แค่ให้มันจบตรงนี้แล้วว่า ในฐานะของผู้หญิงคนหนึ่งอะ ค่ะ อืม อืม อืม
อดทนน่ะอย่าบอกว่าสมัยนี้มันไม่อดทนกัน อุ้มอดทนมาก มาก แล้วพยายามมากๆที่ จะให้ใช่ อืม

เราร้องไห้ต่อหน้าลูกทุกวันเลย อืม

ลูกหลับเราก็ร้องไห้ในห้องน้ำ

เราแบบไม่อยากอ่อนแอให้ลูกเห็น
ทุกคำคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเจ็บปวด
แล้วก็เธอก็พยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้นะ
แต่มันเจ็บจริงข้างในนะ
นี่คือการสัมภาษณ์แบบลึกสุดหัวใจ

แม่อุ้มบอกเลยว่าที่ผ่านมานี่นะ
คือเรารักกันดีมากเลย
มันไม่มีสัญญาณเตือนมาก่อนเลยว่า
ชีวิตคู่ของเธอมันจะจบลงแบบนี้
ยืนยันว่าการตัดสินใจอย่าขาดกัน

เพื่อหาทางออกให้กับครอบครัว

อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นะ
อุ้มบอกว่าช่วงเวลาที่มันแย่มากเลยคือ

ลูกสาวมาเห็นว่าเธอร้องไห้

ต้องรีบกลับมาเข้มแข็งให้มากที่สุด

ชีวิตที่แบบว่าเคยถ่ายละครที่แบบว่า

ต้องเอาบทนี้มาใช้ในชีวิตจริง
บอกกับลูกแบบนั้นว่าแม่ไม่เป็นอะไร

ใดก็ตามคุณผู้ชมติดตามให้กำลังใจ
ในการสัมภาษณ์เต็มแบบจุใจนะ

ทางยูทูปของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้คุณอุ้ม

Move on ต่อไปได้ค่ะ เออนะคะ
รอวันคุณอุ้ม move on ก็แล้วกันนะคะ